ก็เกิดเหตุที่ทำให้ตกตะลึงกันทั้งคนที่อยู่ในงาน

เพราะว่าเกิดการทำร้ายร่างกายกรรมการขึ้นจนคางแตก
ขณะที่มีการมอบรางวัลกันบนเวทีค่ะ

ทำไมทำตัวอย่างนี้

ขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติทางที่ไลฟ์สดและที่อยู่ที่นี่นะครับ

ไม่เคยเลยเราจัดเวทีเราให้เกียรติทุกคน
ทำไมไม่เคยให้เกียรติไม่เคยให้เกียรติเราบ้างอะ
เนี่ยค่ะภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือภาพจากไลฟ์
ที่เขาไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการประกวด
คือไลฟ์การประกวดให้คนทางบ้านได้ดูนั่นแหละ
แต่แวบนึงจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ
มีการทำร้ายกรรมการคนหนึ่งนะคะ
แล้วภาพก็ตัดมาบนเวทีซึ่ง
ก็กำลังมอบรางวัลมอบสายสะพายกันอยู่
เพราะฉะนั้นคนที่ดูทางไลฟ์เนี่ยก็จะไม่เห็น
แต่ว่ามีการเอาไมค์ไปพูดกันนะคะ

เพราะฉะนั้นคนที่ดูไลฟ์อยู่ก็จะงง
เกิดอะไรขึ้นภาพกับเสียงมันไม่สอดคล้องกัน

แต่คนที่อยู่ในงานเนี่ยก็จะเห็นเลยค่ะ
ว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นนะคะ
นี่คืองานประกวดสาวประเภทสองค่ะ
ตอนท้ายเนี่ยของการประกวดนะคะ
ตอนที่เขากำลังมอบมงมอบสายถ้วยรางวัล

เขาบอกว่ามีสาวประเภทสองคนหนึ่งปรีเข้าไปตบหนึ่งในกรรมการ
คนในบน เวทีก็หน้าตา เลิ่กลั่ก แบบนี้ค่ะ ให้เกียรติบ้าง เหอะ จำหน้า ไว้นะปีหน้
ยิ้มก็แปลกเพราะว่าข้างล่างก็กำลังทำร้ายร่างกายกันอุตลุดเลย
แต่กล้องก็จับอยู่ในใจก็คงจะคิดว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วฉันต้องทำหน้ายังไง
นี่ค่ะการประกวดก็กำลังจะจบอยู่แล้วนะคะ
พิธีกรในงานก็ประกาศผ่านไมค์ต่อว่าผู้ก่อเหตุบอกว่า
อย่ามาทำนิสัยป่าเถื่อนแบบนี้อย่างที่เราได้ยินกันนี่แหละค่ะ
คลิปนี้พอโพสต์ออกไปหลายคนก็มีคำถามนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยค่ะนะคะก็มีกรรมการท่านหนึ่งนะคะคุณชดาพิษรุ่งเรือง
หรือว่าคุณปอยเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวด
แถลงข่าวให้เราได้เข้าใจว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ
แต่ว่าเธอแถลงข่าวในสภาพที่คางแตกเย็บเจ็ดเข็มนะคะ

คุณปอยบอกว่าตอนนั้นมีสาวประเภทสองปริศนามาตบหน้าเธอ
แล้วชี้หน้าด่าเธอนะคะ
ถามว่าเป็นภาษาที่หยาบคายนะคะ
ว่าเธอใช่ไหมที่ชี้หน้าด่าเขานะคะ
แล้วก็เข้ามาทำร้ายจนล้มคางฟาดกับพื้น
ซึ่งเธอยืนยันบอกเธอไม่ได้ไปชี้หน้าด่าใครเลยนะคะ

แล้วก็ส่งหลักฐานต่างให้กับตำรวจแล้วค่ะ
ทำร้ายเราในเฟสเขาอยู่แล้วเจอที่ไหนจะแบบบุกตบที่นู่นจะทำร้ายที่นั่นที่นี่อะไร

วันนี้เรารู้สึกว่าเราช็อกก็เราเสียขวัญมาก

เวทีประกวดมิสควีนสระบุรีค่ะบอกว่ายืนยันว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับผลการประกวด
ไม่ได้เกี่ยวกับเวทีแต่มาจากปัญหาส่วนตัวของคนสองคน
แต่ว่างานได้รับผลกระทบทำให้งานเสียหายด้วย
แล้วก็คิดว่าคนก่อเหตุน่าจะคึกขนองรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่เสียใจที่เขาไม่ให้เกียรติงาน
ก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนแต่ขอปกป้องเวที
เพราะเขาจัดมาสี่ปีไม่เคยมีปัญหา
คดีในส่วนของตนเองนั้นเป็นเพียงคดีแพ่ง

ก็ให้ทนายเป็นผู้จัดการค่ะ
นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมนางงามที่กำลังรับมอบมงนะคะ
สำหรับเวทีนี้ถึงทำหน้าเลิกลักทำหน้าไม่ถูก
แล้วก็มีเสียงการทะเลาะกันในไมค์
ดังเข้ามาระหว่างที่ไลฟ์สดนะคะใช่ค่ะ